คิดเห็นอย่างไรส่งข้อความมาคุยกัน

คือก่อนหน้านี้เราได้ยินข่าวเรื่องน้ำศักดิ์สิทธิ์จากเหล็กไหลใช่ไหม

กระบี่เนี่ยเจ้าของเขามีคนมาเข้าฝันแล้วไปได้มาเนี่ย
มีคนติดต่อขอซื้อร้อยล้านก็ไม่ขาย

นะทำพิธงทำพิธีเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์จากเหล็กไหล
คนก็มากรอกใส่ขวดไปกัน

วันหนึ่งคนมาเนี่ยห้าหกพันคน
เราเคยคำนวณรายได้มาเนี่ยเดือนหนึ่งหลายแสน
ขอบคุณมากที่คำนวณให้ดิฉันกำลังจะคำนวณเลยค่ะ

เราเคยเจาะมาแล้วนะเขาไม่ขาย

พ่อเขาก็พ่อเขาก็หายนะ

แต่วันนี้ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ย

นี่เห็นไหมยกขึ้นมาโชว์เลย
เหล็กไหลก้อนนี้หนักสองกิโลกรัม

แต่ตอนนี้ทำน้ำศักดิ์สิทธิ์เหล็กไหล

คุณเรวัตทิพย์ลายนะครับ

ท่องเที่ยวในพื้นที่ท้องถิ่นแถวนั้นนั่นแหละนี่คือเหล็กไหลก้อนโตของเขา
แต่ของบ้านที่กระบี่เขาจะเป็นก้อนกลมหน่อย อันนี้เป็นแบบมิน ค่ะ
มันมีเป็นตุ่มด้วยนะฮะส่องประกายแวววาว
กว้างยี่สิบเซนติเมตรยาวสี่สิบเซนติเมตรหนักสองกิโลกรัม
ถามว่าเหล็กไหลก้อนนี้ได้แต่ใดมา
เรวัตบอกว่าเมื่อสองเดือนก่อนมีแม่ชีคนนึงมาจากกรุงเทพ
มาหาคุณเรวัตถึงสตูน
เพราะว่าคุณเรวัตเนี่ยเขาอยู่แถวสตูนแถวบ้านของเขาจะมีถ้ำเยอะ

ไม่รู้แม่ชีรู้ได้ยังไงอยู่ดีเนี่ยมาหาคุณเรวัต
มาถึงถ้ำแล้วตอนนั้นเขาไปนั่งอยู่ในถ้ำ
บอกว่าเนี่ยนิมิตเห็นว่าต้องมาหาเรวัต
เพราะเรวัตเนี่ยคือคนที่ดูแลสิ่งศักดิ์สิทธิ์

แม่ชีนิมิตเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าต้องมาบอกเรวัตนะว่า
มันถึงเวลาแล้ว ที่จะต้อง ได้ของศักดิ์สิทธิ์เนี่ย

หลังจากเป็นผู้ปกปักดูแลอยู่นาน
ขอแค่บำเพ็ญความดีเท่านั้นแล้วเดี๋ยวจะได้เอง
หลังจากนั้นแม่ชีก็กลับไปแล้วมอบชุดขาวเอาไว้ให้กับเรวัต
บอกว่าให้เรวัตเนี่ยเอาไว้ใส่นะถ้ามีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ย
นั่งสมาธิในถ้ำนะแล้วเดี๋ยวทุกอย่างเนี่ยจะดีขึ้น
หลังจากนั้นครับเรวัตบอกว่ามีคนมากระซิบบอกนะฮะ
มีคนมากระซิบบอกว่าเออในถ้ำเนี้ยมันมีของศักดิ์สิทธิ์อยู่นะ
เป็นถ้ำที่ตัวเขาเนี่ยชอบเข้าไปเป็นประจำ
พฤศจิกายนเนี่ยเป็นวันพระใหญ่นอนอยู่
เหมือนมีใครมากระซิบข้างหูบอกว่าให้ไปเอาเหล็กไหล

เรวัตบอกผมนี่ก็ลุกขึ้นไปเลยตามที่ได้ยิน แล้วก็เข้าไปในถ้ำ
แล้วอยู่ดีเนี่ย ตอนที่ เอาเหล็กไหลกลับมาถึงบ้านเนี่ย
ตอนตีห้าก้อนนี้ ที่เข้าไปในถ้ำเนี่ยมันเหมือนแบบมีอะไรดนใจอะคือ
คือก้อนนี้ไปถึงถ้ำเนี่ยนะปกติไม่เจออะไรนะพอไปถึงเหมือนมีอะไรดนใจ
มันเป็นแสงประกายเนี่ยส่องให้เห็นมันเปล่งแสงออกมาเลยแล้วก็ได้เหล็กไหลมา
นี่ฮะแล้วก็เอากลับมาที่บ้านเอาลองฟังเขาก่อนนะฮะ
แม่ทำพิธีตอนวันพระครับ วันวันพระคือวันวันที่ผมออกมาวันที่

ใช่ครับทีนี้ รู้สึกว่าอีกวันสองวันครับจะเป็นวันพระแม่ก็ทำพิธี
ลองลองดื่มดูก็แกว่าโอเคอยู่ดีขึ้นแต่ว่าก็ ลองจะลองดูเจ็ดวันครับ
ก็คือขอเจ็ดวันถ้าหายก็ จะหาผู้พิสูจน์มาก็คือว่า
ถ้าหายจริงเป็นเหล็กเป็นของจริงก็คือจะทำพิธีที่ถูกต้องนะครับ
วิธีรักษาเหมือนว่าจะมีใครไปรักษาคือทำอย่างถูกต้องทีนี้ครับ
เอาเป็นว่าเรวัตเนี่ยบอกว่ามีแม่ชีเนี่ยมาหาจากกรุงเทพ

นิมิตว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องให้มาบอกให้เรวัตบอกว่า
ที่เขาบำเพ็ญดูแลถ้ำอะไรของเขามาเนี่ยถึงเวลาที่เขาจะได้ครอบครองเหล็กไหลแล้วนะ
แล้วก็มีตอนนอนหลับไปมีใครมากระซิบข้างหูไม่รู้บอกเข้าถ้ำได้แล้วไปเอาเหล็กไหล

พฤศจิกายนเขาก็เข้าไปในถ้ำได้เหล็กไหลกลับมา

แต่พอกลับมาแล้วเนี่ย เอาน้ำมาทำพิธีอะไรต่างนานาปลุกเสกแล้วเอาน้ำให้แม่ดื่มให้พี่สาวดื่มให้น้าสาวกับแม่ดื่มที่ป่วยอยู่อะ

ก็ยังไม่มีเจ้าหน้าที่หน่วยงานไหนไปตรวจสอบเลยตอนเนี้ย นี่นะฮะ อ๋อเหรอคะ
ท่านผู้ชมครับล่าสุดนะฮะวันนี้คุณวิรยุทธ์ปราณีผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปหน่อย
บ้านของคุณเรวัตนะครับที่ตำบลปามพัฒนาจังหวัดสตูน
ชาวบ้านหลังจากทราบข่าว มากันเยอะเลยวันนี้มาขอน้ำเหล็กไหลน้ำศักดิ์สิทธิ์จากเหล็กไหล
น้าสาวของคุณเรวัตก็ทำหน้าที่ต้อนรับชาวบ้าน แล้วก็นำประกอบพิธีทำน้ำเหล็กไหลอันศักดิ์สิทธิ์
ถามว่าทำยังไงก็คือเอาเหล็กไหลมาวางบนพานผูกด้วยเชือกสายสินแล้วเชื่อมต่อไปยังขันน้ำมนต์
อ่าแล้วก็ใช้น้ำดื่มอะน้ำดื่มทั่วไปเนี่ย
เทลงในขันน้ำมนต์ ของที่บูชาก็ดอกไม้ทูบเทียนหมากคูนะฮะ
รวมทั้งเงินจากชาวบ้านที่เอามาถวายเป็นปัจจัยในการทำพิธี
ขั้นตอนนะครับก็คือนางสุจินที่เป็นน้าสาวของเรวัตเจ้าของเหล็กไหลเนี่ย
จะบอกให้ชาวบ้านที่มาขอน้ำเหล็กไหลทำจิตใจให้สงบตั้งนโมสามจบแล้วอธิษฐาน
จากนั้นน้ำดื่มธรรมดาที่มีสายสินโยงไปถึงเหล็กไหลเนี่ยจะกลายเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ทันที
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ฐานเสร็จก็ ตักน้ำให้กับคนที่เข้ามาขอน้ำเหล็กไหลนะฮะ
นี่น้าสาวของเรวัตเขาเป็นคนทำพิธี นี่ฮะก็ได้ดื่มน้ำเหล็กไหลแล้ว
แต่บ้านที่กะบี่อะเขาจะให้เอาขวดมากรอกใช่อ่า
แล้วก็เขาก็ขอสามขวดยี่สิบบาท

บางคนให้มากกว่าอะไรก็มี แล้วแต่ศรัทธา ก็แล้วแต่ศรัทธาว่าอย่าง
วันหนึ่งมาก็เฉลี่ยห้าพันคนที่กระบี่
รัชพรก็เอาห้าสิบคูณยี่สิบ ห้าพันคูณยี่สิบเข้าไป
แต่สัปดาห์หนึ่งเขาทำสามวันที่กระบี่แต่บ้านนี้เขายังไม่ได้คิดอะไรก็แล้วแต่ใครจะให้
คูณยี่สิบ นี่เขาใช้แก้วเดียวกันเลยเหรอเนี่ย
นี่เอาแก้วมาอันนี้คนละแก้วเนี่ยอันนี้เมื่อกี้เขาแก้วใส อันนี้เขาแก้วแก้วขุ่นนี่เห็นไหม
ก็ยินดีนะฮะส่วนเงินที่จะมอบให้ก็แล้วแต่ความศรัทธา
ไม่บังคับด้วยไม่กำหนดด้วย
เขายืนยันว่าเขาไม่ได้อยากหาผลประโยชน์อะไร
แค่อยากช่วยเหลือคน
แต่ใครจะมาตรวจสอบเรื่องความโปร่งใสเขาก็พร้อม
ผมเอาเรื่องผมว่าเอาเรื่องสุขอนามัย ปลอดภัยก่อน

เนี่ยเรื่องหนึ่งแล้วแต่แต่เอาความปลอดภัยก่อน
มันมีสารปนเปื้อนไหมโลหะหนักอะไรอย่างนี้

มาจากนครศรีธรรมราชนะครับมาที่สตูนนะฮะ
ครอบครัวคุณกฎชกร บอกทีแรกได้ข่าวก็เลยมาเนี่ย
เอาขวดมาขอเลยน้ำเหล็กไหล
พอมาเห็นเหล็กไหลกับตานี่บอกโอ้โหเชื่อ
แล้วก็ศรัทธามากเพราะเขาทำกันให้เห็นกับตา
อันนี้เขาเขาอ้างนะ เขาฉลับฉลับฉลับฉลับไปที่กระบี่
บอกเขาเขามาเห็นที่นี่เนี่ยเขาเห็นกับตาไม่เหมือนที่กะบี่
อันนั้นเหมือนกับเป็นการเอามาจำหน่าย
แล้วก็ไม่เห็นด้วยว่าวิธีการทำน้ำเหล็กไหลเนี่ยมันเป็นยังไง
มองว่าที่กะบี่เนี่ยมันเป็นเชิงธุรกิจเชิงพาณิชย์หรือเปล่า
แต่อันนี้มาเห็นกับตาว่าเขาทำพิธีแบบนี้เลย

ส่วนคนที่บอกว่าดื่มแล้วหายจากโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยก็เห็นกันอย่างชัด
ยังมีคุณป้าท่านหนึ่งอายุหกสิบห้านะที่เป็นแม่ของเจ้าของเหล็กไหลเอง
เนี่ยบอกพอลูกชายได้เหล็กไหลมาเนี่ย
กับน้องสาวก็คือน้าสาวที่ทำพิธีเนี่ยก็เอามาทำพิธีแล้วก็เอาน้ำมาดื่มน้ำเหล็กไหล
อย่างแม่ของเรวัตเจ้าของเหล็กไหลเป็นโรคกระดูกเสื่อม
ปกติเดินนี่ลำบากมากต้องใช้ไม้เท้านะ
พอดื่มน้ำน้ำเหล็กไหลอันศักดิ์สิทธิ์ของลูกชายเข้าไปเนี่ย

กลางคืนนอนหลับสบายนี่เดินเหินเห็นไหม ค่ะ
ไม่ท้งไม่เท้าไม่ต้องแล้ว

นี่วันนี้พิสูจน์ให้ทีมข่าวของเราดู
ลุกขึ้นเดินทั่วบ้านเลยอะ
นี่แล้วบอกอาวีรยุทธ์เดินทั่วบ้านยังไม่เชื่อเหรอ

แม่ขึ้นลงบันไดให้ดูเลยไม้เท้าก็ไม่ต้องใช้

ลองขึ้นมาหน่อยครับแม่ อ่า สบายเลย อ่า เราก็ไม่ใจลง ขึ้น
ยกขึ้นเบาตัว ไม่กลางไม่กลวนอะไรเลย

หายใจก็โล่ง ก็ยกขึ้น
หมายเท้า ปกติทดจากนี้ในประโยคน้ำ ทดลงไปตื้อหมายเท้ากำไป ค่ะ ใช่ ถึงนี่ตากวันนั้นจนถึงวันนี้ยังไม่เคยต้องหมายเท้าที่ ปกติคาน ไปกระเถิบกระเถิบลงไป อ้าว
ชาวบ้านก็มากันจากหลายที่นะ

พระก็มา พระสงฆ์ฮะ อ่าวันนี้มาขอน้ำเหล็กไหลเหมือนกันนะ พระสงฆ์เหรอคะ
พระรูปนี้นี่มาจากหาดใหญ่สงขลานะฮะ บอกอัตมาเนี่ยเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมเห็นข่าวบอกเขาแจกน้ำเหล็กไหลอันศักดิ์สิทธิ์
ดื่มแล้วหายจากโรคภัยไข้เจ็บแม่เจ้าของยังเดินได้เลย จากที่เดินลำบากต้องใช้ไม้เท้าก็เลยมาขอเผื่อจะหาย
ค่ะ อ่า นี่ฮะ ขณะนี่กรอกใส่ขวดไปเลย คือวันนี้เราได้ภาพจากนักท่องเที่ยวนะครับที่เคยไปถ้ำที่คุณเรวัตเขาบอกเขาไปได้เหล็กไหลมาครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากที่เป็นข่าวนะฮะ คือก็เป็นถ้ำที่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปโดยทั่วไป ถ้ำนี้นะฮะ ซึ่งเขาบอก ไอ้ก้อนหินสีดำที่บอกว่าเป็นเหล็กไหลเนี่ยนักท่องเที่ยวก็บอกเขาก็เคยเห็นนะ ค่ะ
เขาเข้าไปเขาก็เห็นนะ แต่ก็เขาไม่รู้นะเหล็กไหลไม่เหล็กไหลนะแต่เขาบอกเขาเห็น นี่ไงเหมือนไหมล่ะ อันนี้อะไรแบบนี้เหรอคะ
เอาจริง เอาทำสองจอหน่อยให้เห็นภาพของนักท่องเที่ยวกับเหล็กไหลของของเรวัตเขา อืม ก็เนี่ยเขาบอกเขาก็เคยเห็นเนี่ย
ไม่แต่เราก็ไม่เอาจริงคือไม่รู้ว่าเหล็กไหลจริงหน้าตาเป็นยังไงไหนเขาบอกว่าลนอะไรนะลนไฟแล้วจะยืดได้ใช่ไหมคะ ที่เขาบอกตามความเชื่อ
ผมเดินเข้าไปนู่นอีกเป็นกิโลนู่น ปกติไม่มีใครเข้าไปได้หรอก อ๋อเหรอคะ

วิทยาศาสตร์หรือว่าความเชื่อก็แล้วแต่ถ้าถ้าจะหายเขาก็ไปไงใช่ไหม
คืออย่างที่กระบี่เนี่ยจริงกระแสก็ยังไม่ตกนะพี่อุ๋ย
ก็คือยังมีคนเดินทางไปขอน้ำเหล็กไหลที่กระบี่
จากนายรินรักวงชาวบ้านที่พี่อุ๋ยเล่าให้ฟังนี่แหละ
เขาก็ไปเจอเหล็กไหลที่เขามีผู้หญิงเข้าฝัน

ที่บอกว่ามีคนขอซื้อร้อยล้านเขาก็ไม่ขาย

อ่าแต่ที่ว่าเป็นสามขวดยี่สิบใช่ไหม
ใช่ดูนี่รัชพรดู

แล้วคนมาแน่นจริงนี่ที่กระบี่นะคะ

ขอหยุดแจกชั่วคราวได้ไหมน้ำเหล็กไหล
เพราะว่าพื้นที่ไม่เพียงพอรองรับคนแล้ว
เหล็กไหลควรเขี้ยมเพราะว่าไปได้เหล็กไหลมา

ควรเขี้ยม อ่าผมคูณอันนี้เห็นไหมร้าน

แสน สัปดาห์นึงเนี่ยเขาทำสามวันประกอบพิธีสามวัน แสนนึงใช่ไหม

เดือนหนึ่งคูณสี่เข้าไปเดือนละล้านสอง

อันนี้ถ้าเอาแบบยี่สิบบาทนะ
โห อ่าถ้าเกิด อ้าว แล้วมีคนให้เกินอีกนะ
บางทีอรัชพรไปให้ร้อยหนึ่งเลย
อาจจะให้อยู่ข้างนอกหรือให้กลับไปที่เดิม แต่
แต่ว่ามันต้องมีต้นทุนนะเขาต้องไปซื้อน้ำดื่มอะ

เขาก็จะมีคนในท้องถิ่นที่เขานำน้ำคนละลิตร
เขาก็จะไปรับน้ำพลลิตเอามาให้

เขาบอกโอ๊ยผมไม่ได้ได้กำลงกำไรอะไรนักหนาหรอก
ผมต้องมีการจัดการอีกคนมาดูแล
คนที่คอยมาช่วยเหลือประสานเจ้าหน้าที่อะไรอย่างนี้

ล้าน โอ้ก็หลักก็หลักแสนหลักล้านอะ
เดือนละล้านแต่ว่าไม่ได้ได้กำไรเยอะ
เขาบอกว่าเขาก็ต้องมีต้นทุนเรื่องของไอ้นี่ไงใช่ไหม
น้ำดื่มอะไรที่เขาต้องไปซื้อน้ำพลลิตอะไรพวกนี้มา
คือวันนี้เราส่งคุณบอมอภิวัตรลงพื้นที่ไปนะครับ
เพราะเห็นบอกว่าหลังจากที่หยุดแจกชั่วคราว
เพราะว่าพื้นที่มันรองรับคนไม่พอ

เขาหยุดไปสิบห้าวันตอนนี้เปิดแล้ว
คือเขาบอกว่าเขาต้องจัดพื้นที่ใหม่หมดเลย
ปรับไถพื้นที่ตรงข้ามบ้านเอาไว้รองรับคน
พี่อุ๋ยพี่อุ๋ยบอกว่าล่าสุดที่เช็คก็ห้าพันใช่ไหม

ที่ต้องมีบัตรคิวเพราะว่า เจ็ดพัน แล้วค่ะ
แล้วไม่ใช่ เออแล้วก็คือตกคนละคนละนะยี่สิบบาท
ได้สามขวด เออเป็นรายคน ตั้งเต็นท์ ก็ใช่ ก็ต้องเอา ต้องเอายี่สิบคูณเจ็ดพันแล้ว
เออใช่แล้วเต็นต์เนี่ยสิบห้าหลังระยะทางสองร้อยเมตร
ริมทางถนนที่เป็นสวนปามสวนยางปรับเปลี่ยนใหม่หมดแล้ว
เป็นที่รับฝากรถคันละสี่สิบบาท
มีค่ารับฝากรถอีกเหรอ อุ้ยตายแล้ว บวกไปคันละสี่สิบบาท
พ่อค้าแม่ค้ามาเปิดเพลิงขายของกันเพียบเป็นร้อยร้านค้า
เขาต้องมาจ้างชาวบ้านช่วยดูแลไปซื้อน้ำอะไรค่า
แสนสี่ นี่ต้องขอบคุณเขานะ
ถ้าเขาจะขายร้อยล้านแล้วก็สบายไปเลยเนี่ยก็ได้นะ
แต่เขายอมนะที่จะทำอย่างนี้ลำบากลำบล
เพื่อที่จะช่วยเหลือชาวบ้านให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บ
มิ้นตกเลขคำนวณแล้วไม่รู้อันไหนมากน้อยยังไงแต่ก็
หนูจะเอาเท่าไหร่คุณรัชพรจะเอาเท่าไหร่เจ็ดพัน

แสนสี่หมื่น อ่าแล้วฝากรถคันละสี่สิบบาท

สองแสนแปดคูณสามเท่ากับแปดแสน
คูณสี่เข้าไปก็เดือนตกสามล้านกว่าแล้ว ปีนึง

แบบก็ร้อยล้านไม่นะไม่ไกลนะคะเอาเป็นว่า
ล่าสุดอันนี้คือภาพล่าสุด เราได้คุยกับชาวสุราธานีคนหนึ่ง
เขามารับน้ำเหล็กไหลมาตั้งแต่ตีสองมากับญาติแปดคน

เขาบอกว่ามาด้วยศรัทธา

ทั้งคู่คือมีความผิดปกติทั้งร่างกาย

ปัจจุบันน้องก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนสำหรับเด็กพิเศษ

มารับน้ำเหล็กไหลเอาไปให้ลูกดื่มทั้งสองคน
เขาบอกว่าดื่มไปขวดครึ่งลูกพูดได้

ตอนได้ยินลูกเรียกคำว่าแม่

แต่ตอนนี้ลูกก็ยังเรียนอยู่ในโรงเรียนเด็กพิเศษนะคะ
เธอบอกว่าถ้าอนาคตลูกหาย
ก็จะให้ลูกออกมาเรียนในโรงเรียนปกติต่อไป
ตอนนี้น้องก็พูดได้หลายคำแล้วค่ะ

แม่แม่ก้อยกับพ่อจีนเขาพูดได้เป็นบางคำค่ะ

มีความรู้สึกว่าน้ำตาไหลเลยวันนั้นค่ะตกใจ

หูดับคือหูไม่ได้ยินคือเด็กเวลาเราเรียนเสียงการพูด
เด็กที่จะเริ่มพูดเนี่ยคือเขาจะได้ยินเสียง
คือการการเริ่มพูดของของมนุษย์ของเด็กเนาะ
ทีนี้ถ้าหูไม่ได้ยินเนี่ยเขาก็จะพูดไม่ได้
แต่ถ้าไปเข้าโรงเรียนสำหรับเด็กพิเศษเนี่ย
เขาก็จะมีวิธีการในการสอนพูดด้วยเหมือนกัน

อาจจะมองว่าเพราะน้ำเหล็กไหลแต่ถ้ามุมทางการแพทย์เนี่ย

เพราะว่าน้องเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องของการออกเสียง
แต่ว่ามีปัญหาที่การได้ยินนะคะ
ทีนี้ในรันน้องชายฝาแฝดของนายรินเจ้าของเหล็กไหลเขาบอก
ใช่แต่ตอนนี้เขาบอกเขากำลังสร้างบ้านหลังใหม่บนเขา
เพื่อต่อไปจะได้ให้คนไปรับน้ำที่จุดนั้น

หยุดไปสิบห้าวันชาวบ้านมารอตั้งแต่เมื่อวาน สามพัน คน
เอาเต็นต์มากางนอนรอแจกคิวแรกตี๕
แจกน้ำขวดแรกหกโมงเช้าวันนี้แจกไปเจ็ดพันคิวแล้ว
เปิดอีกทีวันอังคารหน้าเปิดทุกวันอังคารพฤหัสและเสาร์
ส่วนดราม่าที่คนบอกว่าเอาน้ำเป็นแพ็คมากรอกให้คนดื่ม
ไม่ใช่น้ำจากเหล็กไหลขอยืนยันว่าผ่านการทำพิธี
โดยครูหมอยาจากเขาอ้อมาทุกขวดแล้ว

ใครเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร
อ่าคาถาของใต้ก็พี่ ครับ ยังไงก็คือเราก็ทำลงคาถาทุกคนอยู่แล้ว
แต่เรื่องแบบนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อเนอะ ครับผมคน
ไม่เชื่อก็คือผมก็ไม่หวานะผมไม่หวา
เพราะว่ามันก็มีคนเชื่อ
ไม่เชื่อนะเรื่องแบบนี้
เบื้องต้นคือมีทางสาธารณสุขจังหวัดกระบี่

เขาบอกว่าสิ้นเดือนน่าจะบอกได้ว่าน้ำมันสะอาดไหม

คือสาธารณสุขจังหวัดกะบีเนี่ยต้องการตรวจสอบสองอย่าง
ก็คือเรื่องมีสารสเตรอยด์

เพราะบางทีเรากินสเตียลอยเข้าไป
บางทีมันก็กระปี้กระเป๋าขึ้นมา